ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อวานนี้ตอนเช้าเช้าเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์จะไปทำงาน แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาประกบคู่ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยกระชากสร้อยจากคอเลยนะฮะ ถึงขั้นรถล้มเลยนะครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับ
เช้าเมื่อวานนี้นี่ตรงนี้นะฮะ เธอก็ขี่มาตรงนี้ ค่ะ
นี่ประกบคู่ดึงปึ๊กเลย ล้มนะฮะล้มเลยนะครับ
คือจังหวะอย่างเงี้ยใครก็รถล้มอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเนี่ยจะ ค่ะ
จะไปตามแรงกระชากที่กระชากสร้อยไปโอ้โหโชคดีที่ไม่เจ็บหนักไปกว่านี้นะครับ
ส่วนคนร้ายเนี่ยก็แน่นอนแล้วฮะ ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปเลยแล้วดูท่าทางแล้วแบบ
เตรียมตัวมาเลยล่ะหมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อแขนยาวจักรยานยนต์เห็นไหม
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนด้วย ตั้งใจมาก่อเหตุเลยนี่นะฮะตรงนี้เป็นถนนในซอยไทยประกันสามทับเก้านะครับ
ที่ตำบลบางสาวทง จังหวัดสมุทรปราการเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับไปคุยกับผู้เสียหายนะครับที่บาดเจ็บด้วยนะครับ
คุณสุพรรณสานะครับเธอบอกว่าเมื่อวานนี้สักเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า
ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากที่พักจะไปทำงานที่โรงงานอยู่ในซอยไทยประกันห้าสิบ
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีคนขี่รถไล่หลังมาแล้วตามประกบ
แล้วก็ชากสร้อยคอทองคำที่คอเธอเลย ค่ะ
เป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าสิบสตางค์แล้วมีพระเลี่ยมทองอยู่หนึ่งองค์
ราคารวมประมาณสองหมื่นบาท คือสร้อยที่ได้ไปเนี่ย
มันยังมีทองคำที่ขาดเนี่ยติดอยู่ที่คอเสื้อเธอนะฮะ
แต่คนร้ายเนี่ยได้สร้อยคอในส่วนใหญ่ไปแล้วก็มีพวกตะขอกับพระเลี่ยมทองด้วย
จักรยานยนต์เธอก็ล้มคว่ำพังเสียหาย
ตัวเธอก็กระแทกพื้นถนนอย่างแรงโชคดีที่ศีรษะไม่กระแทก

ถ้าถามว่าจำได้ไหมจำไม่ได้เลยค่ะ
คือพอมาไล่ดูกล้องถึงถึงรู้ว่าเป็นรูปลักษณ์แบบนี้
แต่ถ้าณวันนั้นมันเกิดขึ้นเร็วค่ะไม่ถึงนาที
ตามที่ชาวบ้านบอกนะคะแต่ก่อนหน้านี้ก็เกิดขึ้นบ่อยมามาพักหลังนี้เงียบ

เป็นไปได้ก็อยากให้มอบตัวนะคะก็อย่าไปทำกับคนอื่นอีกเพราะ
มาเมื่อยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะปลายปีนะครับเป็นงานเลี้ยงปีใหม่ของโรงงานนี่ฮะ
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นี่ส่วนคือสร้อยเนี่ยเป็นงานเลี้ยงของโรงงานที่เธอจับสลากได้
สร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์พระเลี่ยมทองนี่หลวงปู่แหวน
มีคุณค่าทางจิตใจมาก แฟนเธอเนี่ยนำหลวงปู่แหวนไปเลี่ยมทองให้เมื่อช่วงปีใหม่
แล้วจับสลากได้ทองคำจากโรงงานพอดี ก็เอามาใส่คล้องคออยู่ ค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมตลอดสายนะฮะ
ตรงนี้เลยนะครับตามภาพในกล้องวงจรปิด
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็พยายามจะหากล้องวงจรปิด
เพื่อดูเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไป
เดี๋ยวต้องรอตำรวจเข้าไปตรวจสอบอีกทีนึงว่า
คนร้ายเนี่ยหนีไปทางไหนอย่างไรบ้าง
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าความจริงเส้นนี้เนี่ยมันเกิดเหตุบ่อยนะ
ลักวิ่งชิงปล้นอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วไม่ใช่แค่ตอนช่วงกลางวันเท่านั้น
ช่วงกลางคืนเนี่ยอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
กลางคืนเนี่ยอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาซ่อมแซม

เพราะเสาไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยหลอดมันขาดมานานแล้ว
คุณป้าบอกกลางคืนนี่เปลี่ยวมากมืดมาก
ค่ะกลัว แต่ก่อนนี้มันมันมันก็ไม่น่ากลัวหรอกคนมันเพ่นพ่าน คนเพ่นพ่านพอมาเจอโควิดอย่างนี้มันอยากจะเงียบ อยากจะเงียบหน่อย เออ ค่ะ ค่ะ ถ้าเงียบคนไม่มีกลัวมือจี้ปล้นกลางวันอะไรเงี้ยอยากให้มีสายตรวจตำรวจอะไรมาช่วย แต่แต่แต่สายตรวจเขาก็มาบ่อยนะลูก เขาก็ ผ่านมาบ่อยอยู่ เหรอ คะ
ทางคนเจ็บแล้วก็ผู้เสียหาย

ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะฮะ